สวัสดีค่ะ

ตลอดข่าวสุดสัปดาห์

เดินทางไปที่ประเทศเกาหลี

หน้าไงกำลังอัพหน้ากำลังดาวน์โหลดอยู่
ดาวนโหลดว่าจะเป็นออกมาหน้าตาเป็นยังไงไม่ใช่ดาวนโหลดกระเป๋ากลับมาเหรอ

เดี๋ยวติดตามได้เพราะว่าน้องใบตองเขาติดภารกิจอยู่ที่เกาหลีใต้
ไปข้ามประทงข้ามประเทศกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวก็กลับมาแล้วแป๊บเดียวผมฝากเขาซื้อของฝากแล้วด้วย
เยอะแยะเลยใช่ไหมฝากเผื่อดิฉันด้วยหรือเปล่า
ฝากเผื่อด้วยสั่งแล้วแล้วเกาเหลาสองถุง

ไปเกาหลีไปกินเกาเหลา

ใช่เอาก็ว่ากันไปนะครับ

อยากจะรู้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้วันอาทิตย์เป็นวันครอบครัว
แล้วก็นั่งดูพวกเราตลอดข่าวสุดสัปดาห์
กิจกรรมในวันอาทิตย์ของคุณผู้ชมคืออะไร
นี่ไลน์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ
บางคนก็บอกว่ากินแล้วก็นอน

ถ้ากินนอนก็เพิ่มพลังให้กับตัวเอง

หรือว่าทำอะไรกันอยู่ในวันอาทิตย์นี้

วันอาทิตย์ที่เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้
เวลามันช่างผ่านไปไวซะละเกิน

เติมพลังกับพวกเรานะคะในข่าวสารต่าง
ทั่วอาทิตย์แดนไทยมาฝากคุณผู้ชมหนึ่งชั่วโมงเต็มรับรอง

ครับเอาละในช่วงแรกแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวก่อน
ไปเที่ยวไม่ธรรมดานะเดี๋ยวจะพาไปสักการะด้วย
แน่นอนนะคะสั่งการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งนี้
ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะคุณผู้ชม

มีพระประธานและพระพุทธรูปที่ประดับด้วยเหรียญกระสาบ
เป็นจำนวนล้านเหรียญเลยนะคะคุณผู้ชม
ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนพาไปดูกันเลยค่ะ

วัดแห่งนี้พูดเลยว่าถ้าไม่ไปไม่ไปเนี่ยพลาดเหลือเกิน
เพราะว่านี่คือวัดทุ่งตูมคำบ้านนาคา
ตำบลนาขาอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ

วัดแห่งนี้ก็จะมีการประดับประดาษ
บรรยากาศของวัดเนี่ยสวยงามเลยนะคะ
แต่ที่น่าสนใจก็คือพระพุทธรูป

เราไปคุยกับพระอาจารย์เจษดามหาลาโพรองเจ้าอาวาสวัดนะคะ

วัดแห่งนี้เคยเป็นวัดร้างอยู่กลางทุ่งนา

พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ พระอธิการธวัชชัยฐานิสโร

ก็คือวัดนาคาเทวีตำบลนาคา
ก็ขออนุญาตมาจำวัดที่วัดทุ่งตูมคำ
แล้วก็บูรณปฏิสังขรสิ่งต่าง
ภายในวัดจนสวยสดงดงามนะคะ
พอมาถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พออุโบสถสร้างแล้วเสร็จเนี่ยทางเจ้าอาวาสแล้วก็ตัวรองเจ้า
เองมีความคิดจะนำเหรียญกระสาบมาติดประดับที่พระประธานค่ะรวมไปถึงนำพระเครื่อง
ประดับเพดานและฝาผนังอุโบสถ
ให้ชาวพุทธได้กราบไหว้กันด้วยนะคะ
พูดถึงพระประธานองค์ใหญ่ตรงที่อยู่ปากทางเข้าวัดนี่นะคะ
ตอนนี้ค่ะใช้เหรียญกระสาปประดับไปแล้วกว่าสองแสนเหรียญ

คาดการณ์ว่าน่าจะต้องใช้ทั้งหมด สามแสนเหรียญ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะก็คือเป็นแรงศรัทธาของประชาชน

ต้องบอกว่าเป็นความยิ่งใหญ่แล้วก็หนึ่งเดียวในโลกจริง
เพราะว่าตอนนี้ใช้เหรียญประดับไปแล้วกว่าหนึ่งล้านเหรียญเลยทีเดียว คุณ ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่ได้มากว่า หนึ่งล้าน เหรียญ ครับ

บริจาคจากชาวบ้านพอชาวบ้านเขาทราบข่าวไงว่ารองเจ้าอาวาสรวมถึงเจ้าอาวาสเองมีแนวคิดแบบนี้ก็เลยนำเหรียญมาถวาย
หรือเวลาไปบินทบาทเองชาวบ้านก็ถวายเหรียญมาด้วย

บางครั้งพระภิกษุนำพระเครื่องมา
ก็เอามาใช้ในการประดับตกแต่งพระอุโบสถแบบนี้นะคะ
จะสังเกตถ้าใครตาดีนะจะมีพระผงสมเด็จรุ่นต่างด้วยนะ

จะติดให้ได้แบบนี้ สี่หมื่นแปดพัน องค์นะคะ
ซึ่งก็เป็นไปตามความเชื่อแล้วก็คำสอนทางพระพุทธศาสนาด้วย

เหรียญกระสาปไทยรวมไปถึงพระเครื่องด้วยนะคะ
ใครที่อยากจะไปชมความสวยงามของพระประธาน
รวมไปถึงศาสนสถานต่างเหล่านี้นะคะ
ก็สามารถไปชมได้ถือว่าได้ไปทำบุญร่วมกันด้วย
มีเหรียญอยู่ที่บ้านก็เอาไปได้นะเหรียญ
มีเหรียญเก่าก็ไปบริจาคนะ

คุณผู้ชมครับโอ้โหไลน์กันมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
สำหรับกิจกรรมในวันอาทิตย์ที่คุณผู้ชมนั้นทำอยู่
แต่ว่ามีอยู่ท่านหนึ่งโอ้โหบอกว่าวันนี้ป่วยไม่ได้ไปไหนคุณ
ต้นเป็นแฟนพันธุ์แท้รายการของเราไลน์มาพูดคุยกันตลอด โอ้ค่ะหายไวๆนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะต้องดูตลอดบ่อยๆแล้วจะหายไปเลย รับรองเลยนะครับ
ถ้าดูตลอดข่าวแล้วไม่ได้เจอน้องใบตองเนี่ยเดี๋ยวก็หายครับ
เอาเป็นกำลังใจให้หายป่วยไวนะคุณต้นนะ

นี้ก็ส่งกันมาพูดคุยกันได้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันต่อเลย
เดี๋ยวจะพาไปที่สุราธานีนะครับไปดูอาชีพเก่าดั้งเดิมที่เขากันว่า
โอ้โหตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่แค่ลำเดียวแล้วนะ ที่ลุ่มน้ำตาปี อะไรอะ
เป็นเรือชงชากาแฟครับ ไหนไหนเรือเรืออยู่ไหนคะ?
ล่องเรือมาหารักสักคน ตื้อดื้อดึงตื้อดึงตื้อดึง เออนี่แหละครับได้ยินเสียงกันไหม
แต่ว่าไม่ได้เสียงร้องเพลงนะเป็นเสียงบีบแตรลมครับ
ดังแว่วมาแต่ไกลเลยในคลองบางไซตำบลบางไซ
อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีนะครับเป็นเสียงสัญญาณที่ชาวบ้านแถวนี้
เขารู้กันดีเลยว่าเป็นเรือขายน้ำชากาแฟ โอ้นี่ไง
ที่สำคัญลำสุดท้ายของตำบลแล้ว คือไม่เหลืออีกแล้วลำนี้ลำสุดท้ายของตำบลเลย
ใช่แล้วครับวิธีการเสิร์ฟของเขานะครับเสิร์ฟด้วยกระป๋องนมแบบเก่า
ยุคโบราณเป็นเอกลักษณ์นี่แบบนี้แบบนี้ก็ไปถามแล้วครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปเจอกับท่านนี้ครับนางสุมาลีหนูมีนะครับ
เป็นแม่ค้าก็เล่าว่าได้รับการสืบทอดเรือชามาจากคุณแม่
ขายมาตั้งแต่สาวจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับ
เขาบอกว่ายุคก่อนนะครับถนนหนทางเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นเข้าได้
ซอกซอยแบบนี้การเดินทางมันก็จะใช้เรือซะเป็นส่วนใหญ่นะ
ยุคนั้นสมัยนั้นก็เลยขายได้วันละสักประมาณ สามพัน บาท
ก็ถือว่าดีอยู่แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อย่างที่บอกแหละถนนหนทางมันเปลี่ยนเป็นถนนจนหมดแล้ว
ก็เลยรายได้เนี่ยน้อยลงขายได้สักวันหนึ่งก็ประมาณพันหนึ่ง
แต่เธอก็บอกว่าอยู่ได้นะยังพอเลี้ยงครอบครัวได้สุขสบายดี
แต่ในการที่เรือลำนี้เป็นแบบเก่าโบราณ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนตะบนบางไส
เขาก็พยายามครับทำโครงการท่องเที่ยวชุมชนของตำบล
โดยประสานกับเรือน้ำชานี่แหละ
ให้มาร่วมครับในการต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างถิ่นที่เดินทางมา
สัมผัสกลิ่นไอความเป็นคนลุ่มน้ำของที่นี่
รวมไปถึงชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยือนที่ตำบลบางไส
เพื่อชมวิถีชีวิตของคนในพื้นที่นะครับโอ้โหเป็นไงเล่า
ถ้ามาบางไซต้องมาตามหาเรือลำนี้มาขอกินชากาแฟ
และที่สำคัญนี่เขาก็มีการตำน้ำพงน้ำพริกพริกแกงนะอ่า
เป็นสูตรเฉพาะของเขาเลยใช่แล้วครับ
ก็เป็นวิถีชีวิต ของ ชุมชนที่นี่นะ ยังค้ งอนุรักษ์กันเอาไว้แบบนี้นี่แหละครับ เป็นพริกอะไร โอ
บรรยากาศดีเนาะแบบว่าชิมชากาแฟริมน้ำ

มันก็แยกกันสิไปกินด้วยกันแล้วมันจะยังไงล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้นะเดี๋ยวเผ็ดปากเบิร์นปากพองกันพอดี
สนุกสนานมากมายบรรยากาศดีเรายังอยู่ที่ภาคใต้ค่ะคุณผู้ชม
ตลอดกินกันดีกว่านะคะจะพาคุณผู้ชมไปกินอาหารพื้นเมืองที่จังหวัดภูเก็ต
ถ้าเอ่ยชื่อแล้วคนภาคอื่นอาจจะไม่คุ้นก็ได้
โลบะ โลบะโลบะโลโลบะ โลบะ
มันไม่ใช่สิอันนั้นมัน มันโอเยแล้วโลบะนี่เป็นไง
โลบะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยนะคะ
แต่ต้องบอกว่าถ้าใครไปภูเก็ตแล้วไม่ไปร้านนี้เหมือนไปไม่ถึง
เพราะเจ้านี้เขาเป็นสูตรเก่าดั้งเดิมขายมาหลายสิบปี
อร่อยแค่ไหนเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
ตลอดกินวันนี้พามาล่องใต้ยังเมืองแห่งไข่มุกอันดามันที่จังหวัดภูเก็ต
นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวอันโดดเด่นแล้ว
เรื่องอาหารการกินก็ไม่แพ้ที่ไหน
วันนี้ใบตองจะพามาสัมผัสรสชาติของอาหารท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
อย่างโลบะที่ร้านโลบะแม่ย่านางแห่งนี้ค่ะ
จากร้านที่ไม่มีชื่อกลายเป็นที่รู้จักกันในชื่อว่าร้านโลบะแม่ย่านาง
เพราะตั้งอยู่ตรงข้ามสารเจ้าแม่ย่านาง
เปิดขายมานานกว่า สามสิบ ปี

ที่สืบทอดสูตรโลบะเก่าแก่มาจากคุณแม่ค่ะ
โลบะจะใช้ส่วนต่างของหมู
เช่นหัวหมูและเครื่องในหมู
แล้วนำมาทอดให้กรอบนอกนุ่มใน
สำหรับโลบะร้านแม่ย่านาง
ในหนึ่งชามนั้นจะประกอบไปด้วยส่วนไหนของหมูบ้าง

เต้าหู้นี่จะเป็นเต้าหู้ใส่ไส้ที่เราให้

ป่อเปี๊ยะทอดเนี่ยมันจะเป็นไส้มันแก้ว
ซึ่งถ้าส่วนมากที่เขาซื้อแบบสำเร็จรูปมาแล้ว

แต่ที่นี่ของที่ร้านจะทำเอง
อันนี้จะเป็นแฮจี

จะใส่กุ้งใส่มันแก้วถั่วงอก

เก้นทอดนี่ก็จะเป็นของที่ขายดีอะ

ก็จะเป็นไซส์ขนาดนี้ก็จะมีครบทุกอย่างเลยค่ะ
แต่ถ้าใครไม่ชอบทานเครื่องใน

และเกี้ยนที่เป็นไฮไลท์ของร้าน
ให้ได้ลิ้มลองกันอีกด้วย

เนื้อหมูสับห่อด้วยฟองเต้าหู้ทอดนั่นเอง

และคนในพื้นถิ่นเลยล่ะค่ะ

ถือว่าตอบโจทย์คนชอบทานโลบะสูตรดั้งเดิมได้เป็นอย่างดี
ด้วยรสชาติความลงตัวระหว่างเครื่องในทอดที่ไม่อมน้ำมัน
กลิ่นเครื่องพะโลที่ไม่ฉุนเกินไป
กรอบนอกนุ่มในกำลังดี
ทานคู่กับแตงกวาสด

ที่มีความเข้มข้นของน้ำมะขามเปียก
ได้ทั้งรสเปรี้ยว หวาน ปนเผ็ดนิดนิด
ลืมเรื่องความเลี่ยนความขาวไปได้เลย

อร่อยตรงที่ว่าน้ำจิ้มเขาเป็นรสพิเศษของเขา
มันไม่หวานไม่เปรี้ยวแล้วมันกลมกล่อมดีที่สุด
แล้วก็ไส้ไส้เล็กเนี่ยผมชอบมาก
บางทีก็ซื้อกลับบ้านไปให้ครอบครัวแล้วแต่โอกาส

สิ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ลิ้มลองอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือหมี่หุ้นกระดูกหมูชามนี้
หน้าตาอาจจะดูเหมือนเส้นหมี่ผัดธรรมดาธรรมดา
แต่ความพิเศษอยู่ตรงที่การทาน
พร้อมกับซุปยาจีนกระดูกหมูรสชาติดี
บอกเลยว่ากลมกล่อมสุดไปเลยจ้า

ถ้าอยากจะได้ครบทุกอย่างเลย
แล้วก็มาสัมผัสรสชาติแบบดั้งเดิมหน่อยนะ

อ่าอยู่ที่ถนนกระบี่ค่ะ

เปิดก็จะเปิดทุกวันนะคะหยุดวันพระวันเดียว
แล้วก็เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงประมาณบ่ายสามโมงค่ะ
บอกเลยว่าความดั้งเดิมของโลบะร้านแม่ย่านาง
เป็นรสชาติที่ไม่ควรพลาด
เมื่อมาเยือนเมืองแห่งไข่มุกอันดามันแห่งนี้ค่ะ
เป็นไงบ้างน่าทานที่สุดเลย โลบะใช่ไหมถ้าทานเยอะๆเนี่ย

ใช่ค่ะเราก็มาฝากคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ

ด้วยการจับอึ่งที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกลงมาแล้วน้องอึ่งก็มาเยอะด้วยนะคะ
สักครู่เดี๋ยวเรากลับมาช่วยกันจับอึงกัน

อึ่งอ่าง อึ่งอ่างสักครู่เดียวนะคะ เพียบเลย ประมาณสี่ชั่วโมงครับ